สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศช่วงเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสานะคะ
กลางสัปดาห์นับจากนี้ไปอีกวันสองวันจะเป็นช่วงที่อากาศนิ่งลมสงบ
เพราะฉะนั้นเราจึงตรวจวัดค่าฝุ่นละอองที่เกินมาตรฐานได้อย่างชัดเจนนะคะ
ตรวจสอบกันข้อมูลแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
จะเห็นว่าฝุ่นละอองที่เป็นพิษเนี่ยมากมายเลย
เพราะฉะนั้นทางหน่วยงานต่างนะคะ

ก็เลยมีแผนในการรับมือป้องกันฝุ่นควันพิษ
อย่างเช่นเรื่องของการที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ประกาศหยุดเรียนช่วงวันที่ ยี่สิบหก
เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายและผลกระทบต่าง
ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กสองวันนะคะ
แล้วก็ยังห้ามรถบรรทุกหกล้อขึ้นไป
เข้าพื้นที่วงแหวนกาญจนาพิเศษ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนไปถึงคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ด้วย
รวมทั้งตั้งจุดตรวจรถควันดำห้าสิบเขตนะคะ

เพื่อไม่ให้เกิดมีการก่อควันพิษที่จะทำอันตรายแต่ประชาชน
รวมถึงห้ามเผาไฟห้ามเผาขยะห้ามเผาป่าเศษปฏิกูลต่างในพื้นที่โล่งด้วย

ให้ผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าอาคารขนาดใหญ่
หยุดการก่อสร้างตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ด้วยเพื่อเป็นการไม่ให้มลพิษนั้นเพิ่มมากขึ้น
ประกอบกับว่าถัดจากนี้ไปนะคะ
คาดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
จะเห็นว่าวันนี้วันพรุ่งนี้สภาพอากาศยังคงปิดอยู่นะคะ
ยังคงต้องเสี่ยงภัยกับฝุ่นละอองอยู่
แต่ถัดจากนั้นไปนับตั้งแต่สักวันที่ ยี่สิบแปด

เนื่องจากว่าเส้นความกดอากาศจะแผ่เข้ามาในประเทศไทย
ทำให้อากาศนั้นยกตัวขึ้นนะคะ
สามารถพัดพาเอาฝุ่นละอองออกไป

ดูแล้วสถานการณ์ในช่วงของหลังวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ไปแล้วจะดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะคะ
จากข้อมูลของแผนที่อากาศของเรานี่นะคะคุณผู้ชม
จะเห็นได้นะคะว่าในพื้นที่ตอนกลางรวมถึงตอนล่างของประเทศโล่งเลยค่ะ
คลื่นลมก็ไม่แรงฝุ่นก็ไม่ฝนตกก็ไม่เยอะด้วยนะคะ
ขณะที่ลมที่พัดมาบริเวณอ่าวไทยคือลมตะวันออกก็เบาลงด้วย
คลื่นก็ไม่สูงมากนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ไม่น่ากังวลเรื่องคลื่น

แต่สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามกันได้ใหม่วันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ